มีคุณลุงคนนึงก็จอดประกบคู่เลยค่ะ
แล้วก็ถามแต่ละคำถามนี้ที่ลุงถามแล้วก็ถามย้ำอยู่นั่นแหละ

ใช่คือเธอสักลายแล้วลุงก็บอกว่าอืมลายสวยนะสักตรงนั้นด้วยหรือเปล่า

แหมตรงไหนล่ะสักหน้าอกด้วยหรือเปล่า
ตรงนั้นด้วยหรือเปล่าโกนขนตรงนั้นด้วยหรือเปล่าแบบ
คือตัวผู้หญิงไม่คุยด้วยเลยนะ
ได้แต่รถติดอยู่แต่ก็กลัวกลัวว่าลุงจะยังไงต่อ

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าเธอไม่รู้สึกถึงความปลอดภัยคือกลัว

โดยผู้เสียหายเนี่ยคือนางสาวนรมนอายุยี่สิบสองปี
เป็นชาวบ้านตำบลป่าตานที่อำเภอเมืองลบบุรี

ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองลบบุรีเลย
เล่าให้ฟังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางวันเลยค่ะ
โมงครึ่งของวันที่ยี่สิบพฤษภาคม
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปวงเวียนพระนารายมุ่งหน้าไปทางนั้น
พอมาถึงหน้าเรือนจำกลางลบบุรีเนี่ยไฟแดงไง ก็
เธอก็จอดตามสัญญาณไฟรอไฟเขียว
จังหวะนั้นเองมีผู้ชายลุงแหละอายุประมาณสักหกสิบปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจำเลขทะเบียนได้คือ

ก็ตีคู่กันมาตลอดเส้นทางพอจอดปั๊บ
ตะลุงก็พูดว่าสักลายสวยนะ สักตรงนั้นด้วยหรือเปล่า

ใช่เธอไม่ได้หันไปถามนะว่าตรงนั้นของลุงคือตรงไหนคะ

เพราะลุงก็พูดต่ออีกว่าถ้าโกนขนตรงนั้นศักดิ์จะสวยนะ
แล้วก็ถามอีกศักดิ์ตรงหน้าอกด้วยไหม

พอเธอเห็นสัญญาณไฟเขียวเธอขี่หนีเลย
แล้วก็กลัวเพราะว่าระหว่างที่ลุงถามอะ
เธอไม่รู้จะทำยังไงเธอได้แต่หยิบมือถือมาแล้วก็ถ่ายเห็นไหม
ถ่ายได้ พอไฟเขียวปั๊บเธอก็เลยรีบขี่ไปที่โรงพัก ครับ
เอาภาพนี้ไปให้คุณตำรวจดูลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วเธอก็เล่าให้ฟังนะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
ตอนนั้นนั่งกินข้าวกับแฟนอยู่หน้าวัดเชิงท่า
เหลือไปเห็นเธอตกใจเลยเอ้าตะลุงนี่มาอีกแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากวัดก็เลยบอกแฟน
เออจำหน้าได้เลยไงก็เลยบอกแฟนเธอเธอขี่ตามไป
จับตัวเอาไว้ได้หลังจากนั้นค่ะก็เรียกตำรวจคุมตัวตะลุงเนี่ยไปสอบสวน
ลุงนี้ชื่อว่านายเสงี่ยมแม่นน้อยอายุหกสิบแปดปี
เขาเป็นอาชีพขี่แกรปเนี่ยนะคะไม่ได้มีสังกัด
ก็รับซื้อของรับส่งของแล้วแต่ใครจะสั่ง
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ตัวลุงเสงี่ยมเนี่ยให้การปฏิเสธ
แต่พอตำรวจเอาภาพมาให้ดูลุงเนี่ยผู้เสียหายก็ถ่ายไว้
วันนั้นที่ลุงไปจอดติดไฟแดงไปถามสักลายสวยเนี่ย
นี่ใช่ลุงไหมลุงก็เอ้าเนี่ยผมเองครับคุณตำรวจ
นี่ค่ะหน้าแหยยอมรับสารภาพ
ทีนี้พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหา
หมินซึ่งหน้าแล้วก็เปรียบเทียบปรับไปสองร้อยบาท
ส่วนนางสาวนรมนเนี่ยก็เลยสงสารไง
ก็เห็นว่าเออลุงก็อายุเยอะแล้วตำรวจ
งั้นก็ว่ากล่าวตักเตือนไปก็ได้ค่ะแล้วก็ปล่อยตัวไปเถอะ

เห็นเขาขี่รถตามหนูก็บิดเขาก็บิดตาม

พอตีคู่ประกบคุณลุงเขาพูดว่าสักสวยนะ
สักตรงโหนกไหม ถ้าโกนส่งโกนขนจะสักสวยนะ
แล้วก็ถามอีกว่าสักตรงนมได้ไหม
หนูก็ใส่หัวอย่างเดียวแล้วก็บิดรถหนี
เขาก็บิดรถตามอีกแล้วก็ถามคำถามเดิม
ซ้ำๆประมาณสี่ห้ารอบค่ะ
เขารับส่งของทั่วไปเขาไม่ได้มีสังกัด
ว่าอยู่สังกัดไหนเจ้าไหนนะคะ

เดี๋ยวกลัวว่าทางต้นสังกัดของบริษัทรับส่งของ

ตัวผู้เสียหายก็โพสต์เรื่องราวนี้

อย่างน้อยเนี่ยนะคะทำให้เราได้รู้
แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยสามารถจับกลุ่มตัว
คนที่ก่อเหตุแบบนี้ได้ด้วย
ระวังตัวกันด้วยนะคะสาว